มันคือการที่ให้ความรู้กับนักเรียน

มันไม่ได้จำกัดว่าคุณจะทำงานอาชีพไหนไม่ได้
ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่รู้สึกว่ามัน

น่าจะไม่เหมาะสมกับการเป็นครู
น่าจะไปเป็นตลกบนเวทีหมอลำ
เหตุผลที่ครูเลือกที่จะมาเป็นครู

ก็คือครูเนี่ยเป็นคนภาคอีสาน

เราก็เลยเอาความความชอบของตัวเรา

ชอบสันทนาการชอบ entertain

ที่อยากให้ลูกเป็นข้าราชการก็เอามา mix กัน
ก็เลยได้ออกมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษครับ

จะต้องมี step ที่เขาเรียกว่าเป็นการ
ซึ่งสิ่งที่จะนำนักเรียนเข้าสู่บทเรียนได้
ก็คือการทำให้นักเรียนสนใจในภาษาอังกฤษ

ใช้ตัวตนของเรา character ของเราเนี่ย
ในการดึงดูดให้เด็กมามามาชอบวิชาภาษาอังกฤษ

ในการเก็บของในการล้างหน้าเพราะฉะนั้น

มันช่วยในด้านผลสำลิดไหม
ก็ตอบเลยว่ามันไม่ได้ช่วยในด้านผลสัมฤทธิ์

เขาไม่ต้องมาเจออะไรที่แบบว่า

ดูซิว่าอาจารย์เขาจะแบบทำอะไรอีกอะไรประมาณเนี้ยครับ
สวัสดีนักเรียนเข้าสู่คลาสของ Teacher Bolly อีกครั้งหนึ่งค่ะ

ก็คือเหมือนพอเราได้รับบทบาท

เราก็ใส่อย่างเต็มที่แบบว่า

ด้วยน้ำเสียงดังชัดเจนอะไรแบบนี้ครับ
มีลูกเล่นกับเด็กนักเรียน

ก็หลังจากที่คลิปวิดีโอได้
เผยแพร่ออกไปเนาะในโลกของโซเชียล
ก็มีทั้งกระแสตอบรับ
ที่เป็นด้านบวกแล้วก็ด้านลบ

เราต้องขอขอบคุณคนที่คนที่เข้ามา
รับชมแล้วก็ให้ให้การสนับ
สนุนให้คำคอมเมนต์ให้คำชมเชยนะครับ
แต่ทุกอย่างมันก็มีสองด้านเสมอ
มีแสงสว่างก็ต้องมีด้านมืดใช่ไหมครับ
ซึ่งก็มาในหลาย ๆ รูปแบบ

ทำแบบนี้เขาไม่ได้ทำเพราะเขาอยากสอนหรอก
แต่เขาทำเพราะสนองนีดตัวเอง
หรือผู้ปกครองบางคนก็อาจจะบอกว่า

คอมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันบั่นทอนจิตใจเรามาก ๆ ที่สุด

น่าจะไม่เหมาะสมกับการเป็นครูอะไรอย่างนี้มากกว่ามั้ง
เพราะว่ามันการเป็นครูคือมันคือจุดที่เรายืนอยู่นะตรงนั้น

น่าจะเป็นน่าจะไปเป็นตลกบนเวทีหมอลำ
ถามว่ามีมีผลกระทบต่อความรู้สึกเราไหม
เรายอมรับว่าในช่วงที่เราเจอแรกๆมีมีผลกระทบ

เราไม่เคยเป็นบุคคลสาธารณะ
แล้วพอในในชั่วข้ามคืนเนี่ย

แล้วเราต้องรับมือกับสิ่งที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว

แต่เขาให้คำคอมเมนต์เราในลักษณะเชิงลบ
โดยที่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขา
คอมเมนต์เหล่านั้นไม่ได้แค่ทำร้ายจิตใจเรา

หรือมันกลับส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนรอบข้าง
ซึ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรา
คือเราต้องเป็นคนสร้างภูมิคุ้มกันให้เขา
เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่
สำหรับวิธีรับมือของครูวอลลี่นะครับ
เราเอาเวลาไปโฟกัสในจุดที่ดี
ในการพัฒนาผลงานของเราต่อไป
ในบางครั้งเราก็น้อมรับ
ในคอมเมนต์ที่ที่เขาต้องการจะ วิจารณ์เรา
การที่เขาคอมเมนต์ในด้านลบ

เราต้องตบหน้าคนอื่นด้วยความดี

โอเคค่ะ วันนี้ครูมีคำศัพท์น่าสนใจ

การรังแกกันหรือการวิจารณ์กันในด้านลบ
ผ่านโลกไซเบอร์ ผ่านโลกโซเชียลนั่นเองนะ
มันคิดว่ามันกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ

เพราะว่ามันคิดว่าถ้าเปรียบเทียบอะ
ต่างประเทศอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนกับการก่ออาชญากรรม

แต่มันเป็นการโจมตีกันเป็นการทำร้ายกันทางความรู้สึก
คือบางทีมันเปลี่ยนคนคนหนึ่งจากหน้ามือเป็นหลังมือ
จากคนที่เคยดี คนที่เคยสนุกสนานล่าเริง

มันก็เป็นปัญหาที่ที่ที่หนักอยู่พอสมควรครับ

ไม่ใช่ตั้งศาลเตี้ยไปตัดสินคนอื่น
เพียงแค่ลมปากของตัวเองหรือแค่แค่ความสนุกปาก
หรือแค่เพราะต้องการที่จะกดคนอื่นให้ต่ำลงกว่าตัวเอง
อันดับแรกที่คนไทยต้องตระหนัก
การให้ความเคารพในสิทธิของบุคคลอื่น
หรือไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์เอง
เด็กไทยหลายๆคนหรือคนไทยหลายๆคนเนี่ย
เราต้องเรียนรู้ที่จะเคารพคนอื่นก่อน
และในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำตัวเองให้น่าเคารพด้วย
จากมือจากนิ้วมือของคุณนี่แหละที่คุณพิมพ์ลงไปนะ
พอคุณทำตรงนี้ได้แล้วคุณก็ค่อย อ่าเขาเรียกว่าอะไรต่อยอด
โดยการที่ไปเคารพคนอื่นเขานะครับ
ถ้าต่างคนต่างเป็นแบบนี้นะครับ สังคมมันก็จะน่าอยู่ขึ้น

แล้วก็จะใช้โซเชียลอย่างมีความสุข
จริงๆตอนนี้นะคะเด็กๆก็ใช้เวลาในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ
อาจจะมากพอๆกับการที่เด็กเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
ในโลกความเป็นจริงด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กใช้เวลาในโลกของออนไลน์ค่อนข้างเยอะเนี่ย
กลายเป็นว่าปฏิสัมพันธ์ที่เด็กมีในโลกออฟไลน์

อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งในโลกออฟไลน์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ย้ายมาเป็นการกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์
สาเหตุหลักๆที่เด็กกลั่นแกล้งรังแกกัน
พบว่าเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้เข้าใจเรื่องความแตกต่างหลากหลาย
โดยเฉพาะความแตกต่างหลากหลายของเพศนะคะ

เราก็มีการบูรณาการนะคะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศ
เราสอนเด็กๆว่าเด็กๆทุกคนสามารถที่จะเลือกอัตลักษณ์ทางเพศของเขา
วิถีทางเพศของเขา แล้วก็การแสดงออกทางเพศภาวะของเขา
การที่ทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีอยู่จริง
จะทำให้เด็กๆเรียนรู้ที่จะเคารพเพื่อนที่มีความแตกต่างหลากหลายจากตัวเองนะคะ
แล้วก็ไม่ละเมิดสิทธิ์เพื่อน
แล้วก็ไม่ไป กลั่นแกล้งรังแกเพื่อนคนอื่นๆในโลกออนไลน์ค่ะ
เพื่อที่จะให้พวกเรานะคะ เยาวชนทุกคนนะคะ ได้เสริมภูมิคุ้มกันในโลกออนไลน์มากขึ้น
โดยกิจกรรมที่เราทำนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในการที่จะจัดอบรมครู
ให้ครูมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับความเสี่ยงในโลกออนไลน์
เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนให้กับเยาวชนเนี่ยได้เพิ่มภูมิคุ้มกันในโลกออนไลน์มากขึ้นนะคะ
รวมไปถึงการจัดกิจกรรมกับเด็กๆนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คนในจังหวัดเชียงใหม่นะ
ใน สิบห้า โรงเรียนด้วยกัน เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าความเสี่ยงคืออะไรบ้าง
เขาจะได้มีทักษะในการที่จะประเมินความเสี่ยงนะคะ เข้าใจเรื่องความแตกต่างหลากหลาย
แล้วก็รวมไปถึงการที่จะสร้างพฤติกรรมใหม่ที่จะไม่รังแกคนอื่นในโลกออนไลน์ด้วยเช่นกันค่ะ